มาดูควันหลงซีเกมกันหน่อยนะครับที่กัมพูชาที่ผ่านมามีแฟนกีฬาชาวไทยอย่าง
คุณพรชัยสุวัจโจในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเนี่ยใช้วิธีเดินทางไปดูกีฬาแบบไม่ต้องเสียเงิน
ด้วยการนำเอาของต่างๆเนี่ยไปขายที่กัมพูชานะครับ
โดยการแบกกระเป๋าใหญ่ๆห้าใบเนี่ยไปกัมพูชาเลยพร้อมภรรยานะครับ
ตอนแรกเขาขายไม่ได้เลยนะครับจะถอดใจกลับไทยแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายฝืนใจกัดฟันสู้
พลิกมาขายได้วันละเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ
นำอุปกรณ์เชียร์ของทุกประเทศไปขายนะครับ
เพื่อความหลากหลายจะอยู่ที่สนามฟุตบอล

ธงชาติเวียดนามไปฟังเสียงเขากันครับ

เที่ยวไปด้วยแล้วไม่ไม่ขาดทุนไง

ก็เอามาทุกชาติเลย

พอเวลาไม่มีไทยเราก็เอาชาติอื่นขึ้นมาขาย
มีขายทุกวันมันไม่มีการหยุดอะ

แล้วแต่ว่าเราจะขยันแค่ไหนแค่นั้นเอง
แล้วอะไรที่ขายได้มากสุด
ต้องการให้ทางบิ๊กหยิมยุทธนาหยิมการุณ
เพื่อรับผิดชอบเหตุการณ์ตะลุมบอลนัดชิงซีเกมที่ผ่านมา

บิ๊กอ๊อดก็คิดว่าบิ๊กหยิมนะเป็นคนที่รักฟุตบอลจากใจจริง

ถ้าถามส่วนตัวว่าอยากให้ทำต่อหรือเปล่า
อยากให้ทำต่อมากๆเลยด้วยนะครับ